คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้การเมืองไทยสัปดาห์นี้นะคะ
คุณสุภาพคลี่ขจายพูดถึงกรณีที่สสพักร่วมรัฐบาลเสียบบัตรแทนกัน

เพราะว่าจะไปกระทบต่อร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อย

ติดตามเรื่องนี้จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ สภาไม่ได้พิจารณากฎหมายให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยห้าวัน ไอ้ไอ้เหล่านี้ผมไม่ตอบไม่ชี้นำไม่วินิจฉัยและไม่รู้ก็เป็นเรื่องที่เป็นประเด็นที่จะต้อง
ไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ ก็ก็ก็ไม่รู้ล่ะก็ฟังผลนี่แหละแล้วเอาผลนั่นไปใช้ในศาลรัฐธรรมนูญคุณนิพิษเองก็บอกว่าอยู่ที่ศาลผมฟังคุณนิพิษอยู่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
การเสียบบัตรแทนกัน ถ้าเปรียบไกลก็เหมือน
เดินสะดุดขาตัวเอง ทำปืนลั่นใส่ขาตัวเอง
เหยียบเปลือกกล้วยล้มเอง

เพราะว่าการเสียบบัตรแทนกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่
มีมานานแล้ว มีมานานจนกระทั่งมีความคิดกันว่า
ไม่เป็นไรนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ว่าเรื่องแบบนี้พอจับได้คาหนังคาเขากันทีนึง
ก็กลายเป็นเรื่องเป็นประเด็นขึ้นมาทีนึง
แล้วคราวนี้การเสียบบัตรแทนกัน
มันกลายเป็นเรื่องเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมา
เพราะมันมีผลกระทบตามมาสองสามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่ง ผลกระทบต่อคนที่ ไม่อยู่ในสภา
แต่ว่ามีรายชื่อว่าลงคะแนน ในพรบงบประมาณซึ่งเป็นพรบสำคัญซะด้วย

และอยู่ในพักภูมิใจไทยทั้งคู่
เรายังไม่รู้ว่ามาจนถึงวันนี้ผลกระทบจะเป็นยังไง
ถ้าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อ
คุณฉลองกับคุณนาธีสองคน
แล้วโยงไปกันถึงว่า

หมดสมาชิกภาพไม่ได้เป็นสอสอ
ก็ทำให้เสียงของรัฐบาลหายไปสองเสียง
แล้วถ้าสมมุติลามไปต่อ
ว่าคนที่กดแทน ลงคะแนนแทนคุณฉลองกับคุณนาธีเป็นใคร
คนนั้นมีความผิดด้วย ก็ยิ่งไปกันใหญ่
สอง มีผลกระทบต่อพรบงบประมาณอันนี้แหละเรื่องใหญ่
อันนี้แหละเรื่องใหญ่ดูเหมือนว่าตอนแรกๆจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็แค่สองเสียง
แล้วพรบงบประมาณที่ชนะกันนั้นเนี่ยฝ่ายรัฐบาลชนะไปตั้งเยอะ
สองเสียงนั้นไม่ได้มีผลที่จะทำให้แพ้หรือชนะ
แต่ว่ามันก็มีความผิด
มันมีความผิด พูดกันถึงว่า จะทำให้พรบงบประมาณโมฆะทั้งฉบับไหม
หรือจะโมคะเฉพาะมาตราที่สองคนนั้นไม่อยู่

แนนให้ก็ไปไล่กันดู
ทั้งหมดนี้ จะขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูล
ยังไม่รู้ว่าตุลาการจะวินิจฉัยออกมาเป็นยังไง
แล้วแล้วจะหาทางออกสำรองไว้ยังไง
ไอ้ที่บอกว่าจะออกเป็นพระราชกำหนด
เป็นการหาทางออกล่าสุดก็มีคนท้วงอีกว่ามันทำไม่ได้
แล้วพรบงบประมาณเป็นโมคะ ก็ต้องว่ากันใหม่
หรือไม่เป็นโมคะทั้งฉบับแต่มันทำให้ช้าไปอีก

อย่าลืมว่าพรบงบประมาณฉบับนี้ออกมาช้ากว่าที่ควรจะเป็นไปแล้ว สามสี่ เดือน
ถ้าช้ากว่านี้อีก เรื่อง เงินดงเงินเดือนค่าราชการไม่มีปัญหาหรอกครับ
ใช้พระราชบัญญัติเก่าพรบเก่าว่ากันไปได้
แต่งบในการลงทุน งบกระตุ้นเศรษฐกิจ
งดที่จะไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ประชาชนรออยู่
อันนี้ต้องรอไปอีกก็แปลว่า ผลกระทบ ต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็ตามมา
ถัดมาผลกระทบ ที่เกิด เกิดสภาวะ ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
คราวนี้ทั้งประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทั้งคู่
และที่ผ่านมาในทางการเมืองเราก็พอเห็นกันอยู่ว่า
ก็มีการขบเหลี่ยมกันในระดับหนึ่ง ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทย
ถามว่าต้นเหตุมันมายังไง ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้นเหตุมันมาจากสารตกค้าง
ที่เกิดขึ้นในจิตใจตั้งแต่หาเสียงเลือกตั้ง
การหาเสียงเลือกตั้งคราวนี้ ประชาธิปัตย์เขาถือว่าภาคใต้เขา
ก็เป็นกล่องดวงใจของประชาธิปัตย์
ภูมิใจไทยเนี่ยเขาดูแล้วในภาคอีสาน
ก็ไปแย่งกับพักโน้นพักนี้เยอะแยะภาคกลางภาคโน้นภาคนี้
เขามองเห็นว่า ภาคใต้ก็เป็นจุดอ่อน
คนใต้ก็บ่นกันเยอะว่าที่ผ่านมาเลือกประชาธิปัตย์
เลือกไปแล้วก็ก็ไม่เห็นว่าจะทำให้ภาคใต้เจริญรุ่งเรืองเหมือนภาคอื่น
ก็มีคนส่วนหนึ่งอยากลองของใหม่
พักภูมิใจไทย ก็สอดเข้าไปในช่วงเวลานี้
ได้มาตั้งแปดที่นั่งนะครับ ไม่น้อยนะครับ
บุกไปทลายกล่องดวงใจได้มาแปดที่นั่ง
หัวหน้าพัก มอบหมายให้คุณนิพิษ เป็นแม่ทัพ
หาเสียงภาคใต้เป็นคนรับผิดชอบ
คุณนิพิษสอบตก ตัวเองยังเอาไม่อยู่เลยครับ
แพ้ไปร่วมสองหมื่นคะแนน เอาไม่อยู่
นี่ขนาดเป็นแม่ทัพใหญ่ของภาคใต้นะ

เป็นสอสอมาไม่รู้ผูกขาดมาไม่รู้กี่สมัยยังเอาไม่อยู่
แล้วแม่ทัพภาคใต้ของภูมิใจไทยใครล่ะครับ

ซึ่งนำสอสอภาคใต้มาได้แปดคน
พัทธลุงได้มาสองคน
ถิ่นของคุณนิพิษนั่นแหละครับ
เป็นแม่ทัพที่มีขีปนาวุธ
แล้วก็พร้อมลบ สมุนเสบียงกลังพร้อม
ฉะนั้นความแค้นฝังลึกที่อยู่ในใจคุณนิพิษเนี่ย
เดาได้เลยครับว่าเรื่องนี้ถอนลำบาก

แล้วคุณนิมิตรก็เคยร้องเรียน

ว่าในเขตเลือกตั้งโดยเฉพาะที่เขตคุณนิพิษนั้นเนี่ย

มีการทุจริตการเลือกตั้ง

เอาเรื่องเอาหลักฐานส่งให้กรกต.
แต่จนป่านนี้จะครบปีแล้วคุณนิพิษบอกว่า

ทวงถามก็ยังไม่เห็นความคืบหน้า

ในเขตของคุณนิพิษที่จังหวัดพัทธลุง
ฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันกินใจกันครับ
เรื่องแบบนี้ใครจะบอกว่าเลือกตั้งแล้วก็จบกันไป

มันไม่ได้แค่ว่าแปดเสียงของประชาธิปัตย์
และภูมิใจไทยไปได้ไปทุบกล่องดวงใจเอามาแทน

ถ้าการเลือกตั้งคราวหน้า
แล้วประชาธิปัตย์เอาคืนแปดที่นั่งนี้มาไม่ได้
แล้วภูมิใจไทยก็ยึดเก้าอี้ไว้ต่อ
แล้วภูมิใจไทยก็ยังจะขยายผลขยายรากต่อ

ก็แปลว่าประชาธิปัตย์อาจจะเสียเก้าอี้ให้กับภูมิใจไทย
มากขึ้นกว่าแปดที่นั่งในการเลือกตั้งคราวหน้าหรือเปล่า
ฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเลือกตั้งแล้ว จบ

และถ้าสองพักนี้ขบเหลี่ยมขบคูกันอย่างนี้
มันจะมีผลอะไรต่อการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันหรือไม่

ฉะนั้นเห็นไหมครับว่าการเสียบบัตรแทนกันคราวนี้
มันเขย่าทั้งพักภูมิ

เขย่า ทั้งรัฐบาล
เขย่าไปถึงพรบงบประมาณ
ซึ่งเป็นพรบสำคัญ
จากนี้ไปใครจะหาทาง

อันนี้แหละที่ต้องเรียกว่า
สะดุดขาตัวเอง
ทำปืนลั่นใส่ขาตัวเอง

เหยียบเปลือกกล้วยล้มตึงเลยครับ

และนี่คือขีดเส้นใต้การเมือง